มีประเด็นร้อนที่ผู้คนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจนะครับ
เมื่อประเทศแคนาดาได้เปิดเสรีให้ค้าขายกัญชากันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
โดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์

ในช่วงหลังเที่ยงคืนเข้าสู่เช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
ตามเวลาในท้องถิ่นหลังทางการออกกฎหมายอนุญาตให้ประชาชน
สามารถครอบครองและใช้กัญชาเพื่อนันทนาการได้อย่างถูกกฎหมาย
ทำให้ร้านค้าที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายกัญชาได้อย่างถูกต้อง
เต็มไปด้วยลูกค้าจำนวนมากที่มาเข้าคิวรอซื้อกัญชา
แคนาดานับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการใช้กัญชาสูงที่สุดในโลก
โดยเฉพาะในกลุ่มคนหนุ่มสาว
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีเดียว
แคนาดาใช้จ่ายสำหรับกัญชาเพื่อความบันเทิงและการแพทย์
รวมกันสูงถึงกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาท
ที่จริงแล้วประเทศแคนาดาอนุญาตให้จำหน่ายกัญชาอย่างถูกกฎหมายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้ว
แต่เพื่อประโยชน์ด้านการแพทย์เท่านั้น

ผลักดันให้กฎหมายเรื่องนี้ผ่านความเห็นชอบและมีผลบังคับใช้
เนื่องจากตัวเขาเคยรับปากไว้ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่า
จะออกนโยบายกัญชาถูกกฎหมายและออกกฎเกณฑ์ควบคุมการขายกัญชาในทันที
หากเขาได้เป็นผู้นำประเทศ
ซึ่งผลจากการออกกฎหมายฉบับนี้ก็ทำให้ประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่สองของโลก
ที่อนุญาตให้จำหน่ายกัญชาเพื่อความบันเทิงอย่างถูกกฎหมายต่อจากประเทศอุรุกวัย
อย่างไรก็ตามแม้กฎหมายนี้จะสร้างความพึงพอใจให้หลายฝ่าย
แต่ก็แน่นอนว่ายังคงมีเสียงคัดค้างจากฝ่ายที่กังวล
เรื่องความเสี่ยงต่อความปลอดภัย
เนื่องจากกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อาจจะยังไม่เพียงพอต่อการกวดขันคนที่เมากัญชาแล้วขับรถ
ยังไม่รวมถึงความยากลำบากในการควบคุมร้านจำหน่ายกัญชาอย่างผิดกฎหมาย
แคนาดามีร้านค้าที่เปิดจำหน่ายกัญชาอย่างถูกกฎหมายทั่วประเทศอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง
และมีแนวโน้มจะเพิ่มจำนวนขึ้น
ถ้าหากได้รับความนิยมจากประชาชนกว่า สามสิบเจ็ด ล้านคนในแคนาดา
ยกเว้นที่รัฐออนเทริโอที่จะยังไม่มีร้านขายกัญชา
กว่าจะถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิครั้งหน้า
ส่วนรัฐบิติชโคลัมเบียหนึ่งในเมืองที่มีอัตราการใช้กัญชาสูงสุด
จะมีร้านขายกัญชาที่ถูกกฎหมายเปิดเพียงแห่งเดียวก่อน
ซึ่งในช่วงรอยต่อนี้คาดว่าร้านค้าที่ลักลอบขายกัญชาอย่างผิดกฎหมาย
ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาน่าจะยังคงเปิดขายเพื่อรองรับความต้องการที่มีมาก
ขณะที่ตำรวจเองก็คงไม่สามารถเข้าปราบรามร้านค้าเหล่านี้ในทันที
โดยรัฐควิเบกและอัลเบอร์ต้าจะอนุญาตให้เยาวชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป

ขณะที่รัฐอื่นจำกัดอายุผู้ซื้ออยู่ที่ สิบเก้า ปีขึ้นไป
โดยจะครอบครองได้ครั้งละไม่เกิน สามสิบ กรัมเท่านั้น

ยังสามารถสั่งซื้อกัญชาผ่านเว็บไซต์ของรัฐ หรือร้านขายกัญชา
เพื่อให้ส่งกัญชาถึงบ้านผ่านทางปรายศนีย์ได้ด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน